อะมาดูกันเรื่องเมื่อกี้นี้ยิงกันอันนี้แทงกัน แทงกันในงานศพเลยนะคะ ครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้น
แล้วคนที่เป็นมือแทงก็เกี่ยวข้องกับตัวคนตายเพราะว่าเขาเป็นลูกเขย
แต่ทีนี้ประเด็นทั้งหมดทั้งมวลเหมือนจะบอกว่ามาจากความหึงหวง
แต่หลายคนเขาบอกเขาไม่เชื่อนะไม่ใช่แน่อาจจะหลอนยาหรือเปล่า
อันนี้ที่วัดหนองไม้แดงค่ะคุณผู้ชมที่ตำบลหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับการแจ้งก็เลยเข้าไปค่ะไปเจอกับนายสนองแย้มควรอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
โดยนายสนองเนี่ยโอ้โหล้มแล้วก็คือมีจมกองเลือดเลยนะคะอยู่ตรงนั้น
ตอนนาทีนั้นเนี่ยเขายังไม่เสียชีวิตนะคะแต่มีแผลเนี่ยถูกแทงบริเวณราวนมซ้าย
เนี่ยคุณผู้ชมอาการค่อนข้างสาหัสโดนแทงตรงราวนมซ้าย
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่พยายามที่จะช่วยชีวิตครับ
แล้วรีบเอาขึ้นรถกู้ชีพ แต่กลายเป็นระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้แหละค่ะแล้วผู้ก่อเหตุคือใคร
ผู้ก่อเหตุคือนายสมคิดเทียนาวาอายุห้าสิบห้าปีหรือชื่อเล่นว่านายโมง
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยพอในโหม่งเนี่ยไปแทงนายสนองเสร็จ
ก็เอาอาวุธมีดไปซ่อนไว้ใกล้ๆสระน้ำชาวบ้านนะคะห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณสามร้อยเมตร
ตำรวจสภตาคลีค่ะโอ้โหจับกลุ่มตัวได้รวดเร็วมากเลยนะ
หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นและเอาตัวเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ชี้จุดที่เอามีดไปทิ้งด้วย นี่คือมีดนะฮะที่ใช้ก่อเหตุ
มีดนี้แหละทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
คุณวิรยุทธ์ปรานีก็เลยไปลงพื้นที่ที่วัดหนองไม้แดงจุดเกิดเหตุนั่นแหละนะคะ
ปรากฏว่าไปเจอกับพี่เขยของคนก่อเหตุก็คือนายสมชาย เจอกับพี่เขยก็คือ
พี่เขยก็เล่าแบบนี้ว่าเมื่อคืนนี้จริงเป็นงานศพนะ
ก็คือมีการจัดงานสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณยายธรรมอายุแปดสิบปี
ซึ่งก็คือแม่ของเขาเองค่ะเอาจริงจริงเท่ากับว่า
ตัวมือก่อเหตุก็เหมือนกับเป็นลูกเขยนั่นแหละทีเนี้ยในหม่งเนี่ยนะคะ
เป็นน้องเขยของเขาจู่จู่หลังมีการสวดค่ะนายคือเขาบอกว่านายสนองเนี่ย
เป็นหนึ่งในแขกที่มาร่วมงานแล้วจังหวะนั้นกำลังจะกลับบ้าน
โหม่งน้องเขยของเขาก็ไปเอามีดแทงนายสนองโดยที่ทุกคนเนี่ยตกตะลึงกันทั้งงาน
ไม่ทราบสาเหตุใดทั้งสิ้นที่ผ่านมาทั้งคู่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันนะ
และตัวนายสนองคนตายเนี่ยเป็นคนดีมีน้ำใจด้วย
ก่อนมางานเนี่ยยังมีการเอามะนาวกับมะเขือมาให้แม่ครัวทำกับข้าวเลี้ยงแขกในงานศพ
นี่แหละค่ะเราก็ทำภาพจำลองให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อย่างที่บอกว่าจังหวะเขากำลังจะกลับบ้านแล้ว
ตอนนี้ครอบครัวเองก็งงค่ะว่าทำไมในโหม่งถึงไปแทงเขาตายแบบนี้
ไม่เคยเห็นว่าเขาทะเลาะกันตรงไหนนะ
แต่มันก็กินเหล้านะ แต่มันเมาเรามันก็จะเมาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่ก็กินมากิน
เนี่ยยังงงกันอยู่อยู่ไปแทงเพราะเขาคนที่ตายนะเขาเป็นคนดีนะ ไม่ใช่คนไม่ดีเขาคนดี
มีอะไรเขาก็มาให้ฝึกอะไรเนี่ยตอนตอนที่ก่อนจะตายเนี่ยเขาเอามะนาวเอามะเขือมามาให้นะ มาช่วยงานศพ
มันมันก็เสียใจครับเพราะว่าคือว่ามันนี่กับแม่ยายของมัน เหมือนแต่ว่างานของมันนะเนาะ เราก็เป็นพี่มันนะ
แม่เราก็ยังอยู่อย่างนั้น ใช่แขกเขาก็มาช่วยแขกก็เป็นคนดีทุกคนไง มาทำอย่างนี้มันก็จะแจกกันทุกคนเนี่ยเนาะ เขาอุตส่าห์มาช่วย
อืมผู้ใหญ่บ้านหนองไม้แดงคุณไกรสอนจันฉลูนะคะก็ให้ข้อมูลด้วยนะว่าตอนวันเกิดเหตุอะในโหม่งเนี่ย
คือสภาพดื่มเหล้าจนเมาด้วยแหละและคาดว่าแบบนี้อาจจะเสพยาเสพติดส่วนปมเหตุน่าจะมาจากความหึงหวง
อันนี้ทางด้านผู้ใหญ่บ้านเขาบอกเพราะเห็นว่าผู้ตายเนี่ยก็รู้จักมักคุ้นกับภรรยาของนายโหม่งคนก่อเหตุนะคะ
หม่งอาจจะมีอาการหลอนยาก็เป็นได้แล้วก็คิดไปเองนะคะ
เป็นการหึงหวงอะไรประมาณนี้นะครับ
ไอ้ที่ว่า เพราะว่าอยู่ๆแล้วคนเราจะไปแข่งกัน

บางทีเขามาเขาเห็นว่าทำงานไม่ไหว
หรือไม่ได้ไปทำงานอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็เลยซื้อของให้กินกัน กับคนมีน้ำใจ
ก็คิดไปอะ คิดไปคิดว่า

เป็นในด้านชู้สาวกับภรรยาตัวเอง
คือผู้ตายเนี่ยเขาก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละ
มาร่วมงานศพแม่ยายของผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาก็เป็นหนึ่งในเจ้าภาพงานศพ ใช่
อยู่ดีเมื่อคืนนี้พระสวดเสร็จ ผู้ตายเขาจะกลับ ไปแทงเขาเลย
อย่างที่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเป็นไปได้ไหมคือผู้ตายเขาเป็นคนดีและชอบช่วยเหลือคนนู้นคนนี้
ก็เอาของมาช่วยงานศพแล้วคงไปคิดว่าเอ๊ะไปมีอะไรกับกับเมียเขาหรือเปล่า
คือไปหึงหวง ภรรยาตัวเองหาว่าผู้ตายเนี่ยดูมาสนิทสนมด้วย เออประมาณ
ใช่ค่ะ อืมทีนี้ทางทีมข่าวของเราก็เลยไปพูดคุยกับตัวภรรยาของผู้ก่อเหตุในโหม่งหน่อยเนาะ
ก็ไปถามว่ารู้หรือเปล่าว่าตกลงแล้วทำไมสามีถึงไปแทงเขาแบบนั้น
เธอบอกแบบนี้ว่าไม่รู้จริงๆแล้วช่วงหลังๆเนี่ยไม่ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลสามีสักเท่าไหร่
เพราะว่าเธอต้องดูแลแม่วัยแปดสิบปีแล้วแม่ก็เพิ่งจะมาเสียชีวิตด้วย
ส่วนเรื่องความหึงหวงเธอบอกแบบนี้นะคะ
เธอบอกว่ามันไม่น่าจะใช่หรอกยืนยันว่าเธอกับผู้ตายไม่มีอะไรกัน
เพราะสภาพเธอเองเนี่ยเธอเองก็เป็นคนไม่ค่อยแข็งแรง
เดินอะไรยังแทบจะไม่ได้เลยไม่ได้สนิทกับตัวผู้ตาย
แต่ผู้ตายเนี่ยมักจะสนิทกับพี่ชายของเธอมากกว่าค่ะ
รู้เขาหึงฉันยังไงก็ใครฉันก็ไม่รู้ ปีชาฉันก็อยู่ของฉันอยู่อย่างเงี้ย ใครจะมาเอาอะ โอ้ ขาก็เดินไม่ไหวอายุก็เยอะเขารู้จักกับพี่ชายนู่น อ่า อ่า
ไม่นานแล้วไม่ได้สนใจอะไรเขาก็ไม่ได้คิดอะไรจะไปสนใจอะไรกับใคร
ก็ยังคุยกันอยู่เนี่ยก็ไม่รู้สาเหตุยังไง อืม
ทีนี้ศพนายสนองผู้ตายนะคะครอบครัวเขารับไปประกอบพิธีรดน้ำศพที่บ้านนะคะ
ที่พื้นที่บ้านหนองปืนแตกค่ะแน่นอนว่าก็ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวนะคะ
โดยเฉพาะภรรยาเนี่ยของนายสนองก็คือนางสุวรรณแย้มควรอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
โอ้โหเธอร้องไห้แทบขาดใจเลยอะแล้วก็เจ็บปวดเนี่ยเนี่ยสภาพเป็นอย่างนี้เลย
ที่สามีต้องมาถูกแทงตายแล้วเธอบอกว่ามันไม่มีสาเหตุนะ
แล้วเธอยังพูดด้วยนะคะว่าสามีเธอเป็นคนดีจริงมีน้ำใจ
แล้วก็พูดเหมือนคนอื่นเลยว่าโอ้วันก่อนอะยังหอบเอาของเอามะนาวมะเขือ
ไปช่วยงานศพแม่ของนายโมงคนก่อเหตุเลยเพราะเอาจริงๆก็เหมือนกับเป็นญาติห่างๆกันด้วยซ้ำ ครับ
เธอเชื่อว่าสาเหตุที่ในโหม่งมาแทงสามีเธอตายอะ
อาจจะเป็นเพราะในโหม่งเนี่ยไปเสพยาจนหลอนหรือเปล่า
ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครไปมีเรื่องกับในโหม่งนะคะแทบจะไม่คุยกันด้วยซ้ำ
ยังไงตอนนี้เธอบอกเธอไม่ยอมอะจะขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เป็นไปได้เธอใช้คำว่าขอให้ตายตกไปตามกัน
มามันติดยาคนที่แทงเนี่ย เขาเขาเคยมีปัญหากับคุณตามา ไม่มีไม่เคยเถียงไม่เคยทะเลาะกันสักทีก็ไปงานญาติ
ไปฟังพระเดี๋ยวก็งานญาติกันนี่แหละ
คนเราไม่มีสาเหตุอะไรมันจะมาข้างมาฆ่ากันเรื่องอะไร
ไม่ได้ทะเลาะกันอยากให้มันติดคุกตลอดชีวิต
ไม่อยากให้มันอยู่มันออกมามันก็มาฆ่ากับแกก็อีก
มันไม่เลิกไอ้พวกเนี้ยพวกติดบ้าติดยาไม่เลิกหรอก
ก็ดูข่าวจะไม่นึกที่มันเป็นครอบครัวฉัน
อืมตอนนี้นะคะทางด้านของตำรวจสภตาคลีค่ะ

นายโหม่งเนี่ยแหละค่ะก็รับสารภาพว่า

เกิดจากความหึงหวงที่ผู้ตายมาผัวพันกับภรรยาของตัวเอง
เกิดอารมณ์บันดาลโทษะเนี่ยก็เลยใช้อาวุธมีดแทงเขาเลยอะค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตั้งข้อหาแหละนะคะว่าฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ
ก็ยังยืนยันอย่างนี้อยู่ นะ อืม